แท็กซี่รูปแบบใหม่ของกรมการขนส่งทางบก

ก็คือการพัฒนารูปแบบของแท็กซี่
ทั้งเรื่องของการให้บริการ
เรื่องของการดูแลความปลอดภัยของทั้งผู้โดยสารและก็คนขับเองด้วย
เพราะว่าในโลกโซเชียลเขามีข้อสงสัย

เข้าไปอะไรเยอะแยะในนั้น
แล้วก็คนขับก็อธิบายให้ฟัง
ผมมีอันนี้อันนี้ครับอันนี้ครับโอ้โห ผู้โดยสารก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะ

แท็กซี่คันนี้มันแท็กซี่ของจริงหรือเปล่า
หรือว่าเป็นแท็กซี่ที่เขาทำอุปกรณ์ต่างนี้ขึ้นมาเอง

หน้าตาไม่เหมือนแท็กซี่ทั่วไป
โดยระบุข้อความแบบนี้นะครับ
บอกว่าโบกแท็กซี่คันหนึ่งที่มีไฟว่างเป็นสีเขียว

พอขึ้นรถก็บอกคนขับว่า

คนขับก็บอกว่าเป็นนโยบายใหม่ของขนส่งครับที่รถรุ่นใหม่ต้องใช้ไฟสีเขียว
พอกดแล้วสัญญาณจะถูกส่งไปที่ศูนย์ให้บริการทันทีเลยครับ
ซึ่งพี่คนขับก็บอกว่าตั้งแต่ขับมาคนเห็นไม่กล้าโบก
เพราะสีมันแปลกไงไม่คุ้นตา
ซี่เถื่อนหรือเปล่าไงไม่เคยเห็นไม่คุ้นตา
พี่คนขับเขาก็บ่นเหมือนกันบอกน้อยใจไม่มีใครโบกรถเขาเลยนะฮะ
พอโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปอย่างมากในสังคมออนไลน์
ในสังคมออนไลน์ก็ถามเหมือนกันตกลงว่าใช่แท็กซี่จริงหรือเปล่านะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจึงได้ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม
พบว่าแท็กซี่รูปแบบใหม่นี้เป็นนโยบายของกรมการขนส่งทางบก
ที่ได้เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนปีที่แล้วแล้วนะ
เพื่อเป็นการยกระดับแท็กซี่และพัฒนาการให้บริการอย่างเป็นระบบ
ตอบสนองความต้องการของประชาชนภายใต้โครงการแท็กซี่โอเค
โดยอธิบดีกรมการขนส่งทางบกอธิบดีสนิทพรมวงศ์นะครับ
ก็เปิดเผยว่าแท็กซี่รุ่นใหม่นี้ได้นำเทคโนโลยีมาใช้ในการยกระดับมาตรฐาน
การบริการให้มีความสะดวกสบายและมีความปลอดภัยมากขึ้น
ภายใต้การควบคุมดูแลจากภาครัฐ โดยกำหนดให้รถแท็กซี่ที่จดทะเบียนใหม่ทุกคัน
ต้องมีความพร้อมและติดตั้งอุปกรณ์ส่วนควบ
ตามที่กำหนดก็จะประกอบด้วยการติดตั้งเครื่องบันทึกข้อ
กรมการขนส่งทางบกเขาก็มีการพูดคุยกับผู้ประกอบการ
หาบริกันโดยตลอดว่าให้รถโดยสารไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่
และก็ต้องมีข้อกำหนดหนึ่งก็คือเรื่องของข้อมูลแสดงตัวผู้ขับรถ
อันนี้แท็กซี่ทุกคันมีอยู่แล้ว มาตราค่าโดยสารอันนี้ต้องชัดเจน
อันนี้ใหม่นะ อันนี้ใหม่ที่เรายังไม่ค่อยเคยเจอในแท็กซี่กันนะครับ
และใช้งานสะดวกและรถแท็กซี่ต้องมีกล้องบันทึกภาพภายในรถด้วย
กล้องภายในนะบันทึกภายในไม่ใช่กล้องบันทึกเหตุการณ์อุบัติเหตุ

คือต้องให้เห็นแหละว่าคนขับทำอะไรอยู่คนโดยสารนั่งตรงไหนทำอะไรนะฮะ
หรือว่าตามเวลาจริงเพื่อจะส่งข้อมูลไปยังศูนย์บริการของผู้ประกอบการได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ
นั่นแสดงว่ามีอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยอยู่ในรถแบบครบครันนะครับ
รวมถึงที่กระจกกันลมหน้ารถจะมีสัญลักษณ์แสดงสถานะติดกล้องบันทึกภาพภายในรถ
คาเมล่าไว้ในพื้นวงกลมสีน้ำเงิน รวมถึงมีไฟว่างเป็นสีเขียวอีกด้วยครับ
ถ้าเห็นไฟสีเขียวตอนนี้ไม่ต้องตกใจแล้วโบกได้
หมายถึงว่าการทำงานของอุปกรณ์ส่วนควบต่างเขาจะเริ่มเมื่อไหร่
ก็คือเริ่มทันทีที่มีการรับจ้างเกิดขึ้น
ข้อมูลจากรถแท็กซี่จะถูกส่งไปที่ศูนย์บริการสื่อสาร
และจะถูกส่งต่อไปที่ศูนย์ของกรมการขนส่งทางบก
เมื่อกดเปิดมาตรค่าโดยสารหรือว่ามิเตอร์เนี่ย
ระบบจะจัดส่งข้อมูลตำแหน่งและเวลาที่รับผู้โดยสาร
พร้อมกับภาพถ่ายภายในรถจากกล้องที่บันทึก

และเมื่อส่งผู้โดยสารถึงจุดหมายปลายทาง
เมื่อมีการกดปิดมิเตอร์ค่าโดยสาร
ระบบจะจัดส่งข้อมูลตำแหน่งและเวลาที่ส่งผู้โดยสาร
ระยะทางเท่าไหร่เวลาที่ใช้ไปเท่าไหร่
ค่าจ้างกี่บาทภาพถ่ายต่างเก็บเอาไว้หมดเลย
ทุกระบบก็จะทำงานร่วมกันแบบอัตโนมัติ
โดยกล้องจะบันทึกภาพแล้วก็ส่งข้อมูลอัตโนมัติ
กว่าจะได้รับการช่วยเหลือ
หรือตรวจสอบว่าเป็นการใช้ปุ่มฉุกเฉิน

ว่าต้องการการช่วยเหลือจริงหรือว่าไปถูกปุ่มโดยที่ไม่ได้เจตนานะคะ
ดังนั้นหากเจอแท็กซี่รุ่นใหม่ไฟว่างสีเขียวไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ
เพราะเป็นแท็กซี่รุ่นใหม่ปลอดภัยทั้งคนใช้และคนขับ